เมื่อวานเกิดเหตุเพลิงไหม้ใหญ่ที่ตัวเมืองราชบุรีเลยนะ
เพราะว่าเป็นร้านขายวัสดุที่เกี่ยวกับทั้งโฟม
เกี่ยวกับทั้งพลาสติกแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมรถดับเพลิงกว่า ห้าสิบ คัน
รถเล็กรถใหญ่เข้าไปดับเพลิง
แล้วก็มีรายงานนะครับว่าลูกสาวเจ้าของร้านเนี่ย
วิ่งเข้าไปเอาทรัพย์สินบนชั้น๒
และท้ายที่สุดก็เสียชีวิตคากองเพลิงครับ
ดับเพลิงของเทศบาลเมืองราชบุรีและใกล้เคียง
ระดมกันเข้าสกัดเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์สี่ชั้น
กลางตลาดศรีเมืองในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี
ต้นเพลิงเป็นร้านถุงพัฒนาการช่าง

เพลิงโหมกระหน่ำไฟรุนแรงเลยนะครับ

จากภายในร้านอย่างที่บอกไป
มีทั้งอุปกรณ์พลาสติกกล่องโฟม
ที่เป็นสิ่งที่จำหน่ายอยู่จำนวนมาก

อาคารใกล้เคียงเป็นที่ขายรถจักรยานยนต์

ลูกจ้างชาวพม่าที่ต่างตกใจ

ประกายไฟมาจากแผงควบคุมไฟฟ้า
และมีนางสาวกัญญารูปสูงอายุ ยี่สิบแปด ปี
ลูกสาวเจ้าของร้านได้วิ่งขึ้นไปชั้นบน
ทำให้ติดอยู่ภายในอาคารนะครับ
นี่ฟังเสียงของลูกจ้างชาวพม่านะฮะ ชั้นไหนเขาอยู่ชั้นไหนอะ
เหตุมันเกิดยังไงอะ เหมือนสายไฟมันรั่วพี่ ไหม้ตรงไหนมันไหม้ตรงไหนที่เห็นน่ะ

นี่ฮะระหว่างที่ให้สัมภาษณ์เห็นลูกจ้างชี้อะไรไหมฮะ

โผล่ออกมาที่หน้าต่างที่ติดเหล็กดัดอยู่

เปลวเพลิงก่อนที่คุณกัญญาจะหายเข้าไป
กว่าเกือบสามชั่วโมงเจ้าหน้าที่จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงสักประมาณสองโมงครึ่ง
เจ้าหน้าที่พยายามค้นหาร่างของนางสาวกัญญา
แต่เนื่องจากใกล้ค่ำแล้วและอาการถูกอาคารถูกไฟเผาเป็นเวลานาน
เกรงว่าอาจจะเกิดการถล่มลงมาได้จึงหยุดการค้นหาไว้ก่อน
จากนั้นในช่วงดึกนะครับเมื่ออาคารที่ถูกเพลิงไหม้เย็นลง
ประกอบกับตรวจสอบแล้วว่าพบว่าสามารถรับน้ำหนักเจ้าหน้าที่เข้าไปทำการค้นหาได้
จึงได้เริ่มค้นหาอีกครั้ง
ท้ายที่สุดพบศพนางสาวกัญญาติดอยู่ภายในอาคารที่เกิดไฟไหม้

สภาพศพมีเพียงแผลถลอกที่แขนทั้งสองข้าง
ก็เลยคาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะหนีเข้าไปหลบในห้องน้ำ
แต่ก็สำลักควันแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุใหญ่ที่เมืองราชบุรี

แล้วก็ตรงนั้นมีอาคารพาณิชย์เชื่อมต่อกัน
แล้วก็มีวิทยาลัยที่เป็นสารศึกษาใหญ่
ของเมืองราชบุรีอยู่ใกล้ด้วย
สำหรับโครงสร้างจะต้องตรวจสอบอีกครั้งนะคะ
เพราะว่าเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดค่อนข้างนาน

อาคารก็คือด้านข้างเริ่มเอียง
ก็เลยจะต้องไปตรวจสอบโครงสร้างอีกครั้งหนึ่ง

ยังห้ามไม่ให้เข้าไปนะคะสำหรับพื้นที่ของอาคารนี้นะคะ